เชื่อว่าพระพุทธรูปจะลอยน้ำได้อย่างไรเชื่อไม่เชื่อก็ไปดูค่ะ
พระพุทธรูปลอยน้ำมาทั้งองค์อย่างนี้เลย มาแบบนิ่งๆไม่มีสั่นไหวนะ ลอยมาจริงๆด้วย
มาได้อย่างไรผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้ล่ะค่ะ

นะคะว่ามองลงมาในช่วงที่มีน้ำท่วมอาคารบ้านเรือนนี่นะ ครับ
เห็นพระพุทธรูปเนี่ยลอยมากับกระแสน้ำ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาสารคามนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่าเจอรูปปั้นนี้ลอยมาจากใต้อาคารที่เธอเรียนอยู่
เห็นแบบนี้แล้วอุ้ยตกใจถ่ายคลิปออกมาแชร์ในติ๊กต๊อก
คนมาคอมเมนต์ก็ไปต่างนานาฮากันซะเป็นส่วนใหญ่
นะคะทีนี้เราก็ต้องไปหาคำตอบสิว่าพระพุทธรูปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหนักถูกไหมคะ
ทำจากปูนบ้างเอ่ยทำจากลักษณะของวัสดุต่างที่มีน้ำหนักค่ะ
แต่ทำไมพระพุทธรูปองค์นี้ลอยได้
สาเหตุก็เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากโฟม
คือนักศึกษาเนี่ยเขาได้ทำเป็นพระพุทธรูปที่ใช้สำหรับการเป็นแบบอย่าง
เขาเรียกว่าม็อกอัพนี่เนอะทำเอาไว้ใช้ในงานต่างไง
แล้วพอน้ำท่วมท่านก็เลยออกมาบินทบาท
ไม่ใช่ก็ลอยออกมาแบบนี้
โอ้โหมีนะถ้าออกมาบิณฑบาตเดี๋ยวน้องๆหนูๆก็ต้องมาตักบงตักบาตรยามเช้า

คือมีคอมเมนต์เขียนว่าพระรอดร้อยเปอร์เซ็นต์

เนอะ พูดก็น่าคิด
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแตกตื่นตกใจ